ไปดูที่พยาวกันก่อนคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่บ้านขแนงหมู่สิบนะฮะ
อยู่ที่ตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับเนี่ยฮะ
ภาพที่เห็นมันคือความทุลักทุเลของบรรดาผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนต่างนะฮะ
ที่ไปเรียนไม่ได้เพราะว่าถนนนั้นถูกตัดขาดไปครับนะฮะ
เพราะว่าอิทธิพลของพายุศิลากูลนั้นพัดถล่มในหลายพื้นที่ครับ
ทำให้น้ำในลำน้ำลาวนั้นได้มีน้ำป่าไหลหลากมาอย่างรวดเร็ว
บริเวณการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำลาวครับก็ถูกน้ำป่าซัดขาดอย่างกระทันหัน
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
เส้นทางการสัญจรต่างต้องหยุดชะงักไปทันทีครับ
ทำให้ในวันนี้แน่นอนยังคงเป็นช่วงของการเปิดเทอม

เนี่ยค่ะก็คือต้องขึ้นขี่หลังผู้ปกครองอ่า
คุณพ่อก็ต้องแบกบุตรหลานลุยน้ำไปแบบนี้เลย
ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านน้ำหมินนะครับ
คุณครูกับผู้ปกครองเองก็ต้องช่วยกันนะฮะ

เดินข้ามน้ำลาวกันไปอย่างทุลักทุเลครับ
เพื่อพาเด็กนั้นไปโรงเรียน
ก่อนที่จะมีคณะครูและภูมิในการ
จากโรงเรียนบ้านน้ำมินเนี่ยนำรถของโรงเรียนมารับต่อ

ก็เป็นความลำบากของประชาชนในช่วงนี้

ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปครับ
คุณผู้ชมส่วนที่จังหวัดลำปางค่ะ
มีนาทีระทึกเกิดขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่
ต้องช่วยเหลือชาวบ้านสองคนที่ติดอยู่บนต้นไม้ริมแม่น้ำวัง
หมู่บ้านต้นพึ่งในตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นสวนท้ายหมู่บ้านใกล้กับแม่น้ำวัง
ห่างจากถนนประมาณสามร้อยเมตรนะคะ
ชาวบ้านสองคนนี้ถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวอบล้อม

แต่ด้วยความที่กระแสน้ำคุณผู้ชมดูจากในภาพ

คือถ้าเดินเข้ามาเนี่ยปลิวแน่นอน

กู้ภัยก็เลยใช้วิธีโยงเชือกมัดกับต้นไม้
แล้วก็ให้ชาวบ้านทั้งสองคนสวมเสื้อชูชีพ

โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินนำหน้าแล้วก็ประกบด้านหลัง
สุดท้ายแล้วก็ช่วยเหลือขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะ

ออกไปหาจิ้งกุ่งที่บริเวณดังกล่าว

พอไปได้ครึ่งทางค่ะอยู่อยู่น้ำป่าเนี่ย
มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ไหลเชี่ยวมาก
เลยตัดสินใจปีนหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เพื่อเอาตัวรอด

แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือแทนนะคะ

หลังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องก็แน่นอนนะฮะ
ส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากมาท่วมถนนนะฮะ
เป็นสายหลักเลยครับจากเชียงบรายเชียงใหม่นี่แหละครับ
ที่บริเวณหน้ากาดกลางเวียงตำบลเวียงอ่า

ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงปางเป้าสักสองร้อยเมตรครับ
ระดับน้ำก็สูงสักประมาณเกือบหนึ่งเมตร
เป็นระยะทางยาวสองกิโลนะ
ทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
แล้วก็มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาบางส่วน
ต้องติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนก็ข้ามไม่ได้แล้วครับ

ขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็แจ้งให้ผู้ใช้รถใช้ถนน

เนื่องจากว่าอำเภอเวียงป่าเป้าของจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอเวียงป่าเป้าไปจังหวัดเชียงใหม่
ถนนยังถูกน้ำตัดขาดหลายจุด
ถ้าเกิดฝ่าไปอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ทางด้านของนายชัยพลทิติศักดิ์นะฮะอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็
รายงานนะครับว่าจากอิทธิพลของพายุซินลากู
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นมาแล้ว
ก็ส่งผลให้มีพื้นที่ที่มีผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก
ภาคเหนืออีสานรวมแล้วตอนนี้สิบสามจังหวัดด้วยกัน
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตแล้วนะตอนนี้สามศพนะฮะ
สถานการณ์ตอนนี้ภาพรวมเนี่ยระดับน้ำเริ่มลดลงในหลายพื้นที่นะครับ
ทางนี้ปภได้ร่วมกันกับจังหวัดต่าง
รวมทั้งหน่วยงานทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
รวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่สำรวจและประเมินความเสียหายให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมได้รับความเดือดร้อน
ต้องการจะขอความช่วยเหลือมีคนติดอยู่เข้าออกไม่ได้
โทรไปที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ย้ำนะฮะสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่คุณผู้ชมโทรไปได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ